ดูเรื่องของคุณตาช่ายหน่อยนะคะ คุณตาช่ายเนี่ยอายุ แปดสิบเจ็ด ปีหายออกไปจากบ้านตั้งแต่บ่ายๆของวันที่ สิบสอง มีนาคม ทีนี้มันก็เป็นข่าวเจ้าหน้าที่เนี่ยร้อยกว่านายไปตามหา มีสุนัขออกไปช่วยกันดมกลิ่น คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยญาติของตาช่ายแจ้งมา ว่าเจอตาช่ายแล้ว แต่เจอในสภาพที่ไครับ ร้ลมหายใจค่ะคุณผู้ชม ตาช่ายเสียชีวิตนะคะ สิบสาม วันที่หายออกจากบ้านไป ซึ่งตาช่ายอายุ แปดสิบเจ็ด ปีเนี่ย
หายออกจากบ้านที่ตำบลควนโสที่อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาบ่ายของวันที่ สิบสอง มีนาคม
ญาติเอ่ยชาวบ้านเอ่ยเนี่ยตามหาไปดูที่บ้านพักที่คิดว่าตาช่ายเนี่ยจะไป อยู่ตรงไหนเอาไปหาดูซิ ไม่เจอพยายามใช้วิธีทุกทางเลยค่ะ
ไสยศาสตร์ก็ใช้นะอะมีการจุดธูปไหว้ขอให้เปิดทางให้หาเจอ แล้วก็ขอให้ตาช่ายยังมีชีวิตอยู่ จนเมื่อวานนี้ถ้าเกิดนับดูเนี่ยจากวันที่ สิบสอง มีนาคมช่วงบ่ายที่ตาช่ายหายไป จนถึงเมื่อวานเนี่ยคือ สิบสาม วันที่ตาช่ายหายไปแล้วนะ
ญาติเนี่ยแจ้งว่าไปเจอร่างของตาช่ายนอนเสียชีวิตอยู่ในป่าพรุอยู่ห่างจากบ้านพักไปสองกิโลแล้วชาวบ้านรวมถึงตำรวจกู้ภัยเนี่ยนั่งเรือหางยาวนะไปตามคลองท่าม่วงแล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าพรุลึกจากคลองท่าม่วงไปอีกร้อยเมตรไปเจอศพของตาช่ายค่ะ
ลักษณะก็คือนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว นอนหงายมือกอดอก แล้วผิวหน้าเนี่ยคือแห้งติดกระดูกอะค่ะ คาดว่าตาช่ายน่าจะหมดแรงน่าจะเป็นลมเสียชีวิตตั้งแต่ สองถึงสาม วันแรกที่หายออกไปจากบ้าน ครับ
เนี่ยทีนี้คนที่พบศพตาช่ายคนแรกเนี่ยนะคะก็คือนายชิดทันทโร อายุหกสิบสี่ปีก็เป็นญาติของตาช่ายล่ะค่ะบ้านอยู่ใกล้กันเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นเนี่ยออกไปดูไซดักปลาในป่าพรุ โดยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณแปดโมงครึ่งอะเดินออกไปไปยกไซในป่าพรุไปกับหมาสองตัวก็คือเจ้าปากดำกับเจ้าต๊อก ทีนี้ หมาทั้งสองตัวเนี่ยเลี้ยงเอาไว้แล้วก็จะตามไปทุกครั้ง
เวลาที่ นายชิดจะออกไปหาปลาแล้วน้องหมาทั้งสองตัวเนี่ยเดินเข้าไปเลยนะไปจุดที่พบร่างของตาช่ายสองรอบทีนี้คุณชิดก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะนี่เจ้าปากดำกับเจ้าต๊อกนี่มันเดินไปดูอะไรเนี่ยสองรอบก็เลยเดินตามไปดูปรากฏว่าไปเห็นร่างคุณตาช่ายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ก็เลยรีบแจ้งให้ญาติทราบแล้วพอญาติมาดูก็ยืนยัน

ช่วงสามวันก่อนที่จะหายไปเนี่ยคือเอาจริงๆคุณพ่อก็มีอาการหลงหลงลืมลืมค่อนข้างหนักด้วยทีนี้ค่ะหลังจากนี้ก็จะมีการนำศพของตาช่ายเนี่ยไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่ทุ่งนาคาในอำเภอรัตภูมิต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะคะ